คุณผู้ชมคนไหนตาไวดูคลิปนี้ให้ทันนะฮะ
ว่าหินมันลอยละลิ้วมาใส่กระจกรถได้ยังไงครับ

นี่คันนี้คนขับเขาขับสบายอยู่บนเส้นทาง
แล้วปรากฏนะนี่ฮะโอ้โห หินก้อนเบอร์เริ่มเลยนะครับ
ปลามาใส่กระจกของเขานะครับกระแทกกระจกอย่างแรง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีบนสะพานปฐุมธานีหนึ่ง

คุณผู้ชมฮะแล้วก็เวลาสองทุ่มวันเดียวกัน
ทีมข่าวไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุบนสะพานปฐุมธานี

พบอะไรบ้างคุณเศษผ้าหนึ่งชิ้นตกอยู่
คล้ายกับที่ปรากฏในคลิปกล้องหน้ารถ
มันเป็นผ้าที่เหมือนเอาไว้ห่อหิน

คือเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนที่มันเป็นภาพช้าเมื่อกี้
ตอนที่เกิดเหตุมันก็มีจังหวะเหมือนกับภาพปลิว

พบกับก้อนหินอีกก้อนหนึ่งตกอยู่อันนี้แหละฮะที่คนเขาปามานะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะสิบโมงเช้าที่ผ่านมานะฮะ
ที่สพสวนพริกไทยอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะฮะเจ้าของรถเป็นคุณครูครับ
คุณครูโรงเรียนวัดรังสิตนะฮะคุณครูนัทพลอำพันธ์แสงนะฮะ
ซึ่งขับรถโตโยต้าแคมมี่สีขาวหมายเลขทะเบียน สอง ขอไข่ยอยักษ์กรุงเทพมหานครนะครับ
ก็มาเพื่อแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสพสวนพริกไทยแล้ว
ทีมข่าวเราได้พูดคุยกับคุณครูคุณครูเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย
ผมไปส่งแฟนที่ข้างโรงพยาบาลกรุงสยามเซ็นคาลอส
จากนั้นได้ขับรถมุ่งหน้ากลับบ้านย่างจังหวัดนนทบุรีครับ
เมื่อมาถึงสะพานจุดเกิดเหตุตรงนี้กลางสะพานปฐุมธานีหนึ่งนี่เลย
ตอนแรกขับแบบชิลสบายนะฮะฟังวิทยุไปด้วย
ปรากฏอยู่โอ้โหเห็นเลยฮะ
หินมันปลาปุ๊กลงมาใส่กระจกหน้ารถแล้วก็แทกฝากระโปรงด้วยนะครับ
หลังจากนั้นผมก็ขับรถลงสะพานแล้วก็จอดรถก่อนที่จะเดินย้อนมาดู
เพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าเป็นคนที่มาตกปลาและอาจจะเหวี่ยงเบ็ดนะคุณ
แล้วทำของกระเด็นทำปลากระเด็นมาใส่นะฮะ
แต่ทีนี้ก็ดันมาเจอก้อนหินก็รู้เลยว่ามีคนปาก้อนหินใส่นะครับ
แต่ตอนลงมาดูไม่เห็นคนแล้วนะ
ไม่เห็นคนแล้วนะตอนแรกกลัวว่าจะเป็นแก๊งปลาหินเพื่อชิงทรัพย
คุณปลาหินเพื่อชิงทรัพย์ยังไงเพราะว่ารถเขาจอดอยู่ลงสะพานไปแล้วใช่ไหม
จอดอยู่แล้วจังหวะที่เขาเดินมาดูเนี่ยมันจะ เป็นการ หลอกให้เจ้าของรถออกมาจากรถ ไม่ ค่อยรู้
แล้วมาดูจุดที่เกิดเหตุหรือเปล่าแล้วไอ้จังหวะนั้นรถจอดอยู่ไง
เขาก็อาจจะไปก่อเหตุไปชิงทรัพย์ไปเอาของในรถหรือเปล่า
ผู้ประสบเหตุเขาก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะ นะครับ
ก็เลยต้องแจ้งความเอาไว้นะฮะแล้วก็ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจรับเรื่องเอาไว้แล้วนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะติดตามมาว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
แล้วก็ทางตำรวจสพสมพิกไทยก็เปิดเผยนะฮะเบื้องต้นหลังจากได้รับแจ้งนะฮะ
ทางตำรวจก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่สืบสวนของสพลงพื้นที่ตรวจสอบไล่กล้องวงจร
ปิดตามเส้นทางที่ผู้เสียหายขับรถมาจนถึงบริเวณจุดที่ถูกปลาหินนะครับ
แล้วบอกเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่ของสพสวนพริกไทยเลยนะฮะ
ก็ตำรวจยังไม่แน่ใจว่าผู้ก่อเหตุกระทำลงไป

มีอาการทางประสาทความคึกขนอง
หรือจะชิงทรัพย์หรือเปล่านะครับ